สอบถามว่าศุกร์นี้ ศบคจะมีการพิจารณาเรื่องของวันหยุด
ที่เลื่อนมาจากช่วงสงกรานต์หรือไม่ครับ ก็เมื่อ
ว่ายังไม่มีมติใดๆยังไม่มี ข้อกำหนดใดๆ
ที่จะออกมาว่าวันหยุดที่บอกว่าค้างตั้งแต่สงกรานต์นั้นจะถูกพิจารณาในเดือนนี้เดือนพรุ่งอะไรยังไม่มีข้อสรุปนะครับ
ผมเพียงแต่บอกว่า วันนี้คือถ้าเราทำดีที่สุดจะกำหนดชะตาชีวิตของเรา ในวันข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะเป็นผู้ที่จะเอ่อเห็นชอบหรือมีมติที่จะเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของทางด้านนี้ สบคเป็นเพียงแต่ว่าดูแลในงานด้านการควบคุมโรค ซึ่งเป็นส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นนำเรียนว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ก็ขอให้ติดตามเราดูในสถานการณ์แล้วก็ในการประชุมต่างๆต่อไปแล้วกันนะครับ